เราตามให้คุณผู้ชมก็ถามถึงมาตลอดเลยจริง
คดีอดีตภูมิกับโจ้ถึงไหนแล้วเราไม่ลืมเราตามให้ค่ะ
ภูมิกับโจ้พันธุ์ตำรวจเอกถิติสันอุทธนผลที่เป็นอดีตภูมิกับไปแล้ว
พร้อมพวกตำรวจชุดปรับปรามยาเสพติดที่เป็นข่าวใหญ่คุณผู้ชมจำได้แน่นอน
ที่ใช้ถุงดำคลุมศีรษะนายมาวินผู้ต้องหาคดียาเสพติดจนเสียชีวิต
เหตุการณ์ก็เกิดขึ้นที่สพเมืองนครสวรรค์ล่าสุดก็คือ
เมื่อวานค่ะศาลจังหวัดนครสวรรค์ไต่สวนแล้วก็มีคำสั่งว่า
นายจิรพงศ์หรือนายมาวินวัยยี่สิบสี่ปีที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล สาเหตุคือขาดอากาศหายใจ ครับ
เนื่องจากถูกอดีตภูมิกับโจ้พร้อมพวก
ร่วมกันใช้ถุงครอบศีรษะเป็นเวลากว่าหกนาที
ขณะสอบสวนคดียาเสพติด
ที่อธิบายไปความหมายก็คือ
เป็นการเสียชีวิตในระหว่างที่อยู่ในความควบคุมของเจ้าพนักงาน
ซึ่งปฏิบัติราชการตามหน้าที่
ความหมายก็คือนี่แหละค่ะตายเพราะอดีตภูมิกับโจ้และพวกอะ

อายการจะส่งให้พนักงานสอบสวน
ให้นำไปรวมกับสำนวนคดีที่กองบังคับการปราบราม

ทีมข่าวถามทนายโชคชัยอ่างแก้วทนายความของอดีตภูมิกับโจ้
ทนายของอดีตภูมิกับโจ้บอกว่า ศาลแค่มีคำสั่ง
ไม่ใช่ตัดสินว่าอดีตภูมิกับโจ้กับพวกมีความผิด
แต่เป็นคำสั่งที่แค่บอกว่า นายมาวินอะ
เสียชีวิตด้วยสาเหตุอะไรเสียชีวิตที่ไหนก็แค่นั้นเอง ครับ
หลังจากนี้อายการส่งสำนวนกลับไปที่กองบังคับการปราบราม
แล้วก็จะมีการรวบรวมสรุปสำนวนคดีแล้วก็ส่งฟ้อง
ทนายของอดีตภูมิกับโจ้บอกว่าถ้ามันถึงขั้นตอนการส่งฟ้องนี่แหละ
ก็จะมีการเตรียมขอยื่นประกันตัวอดีตภูมิกับโจ้ ครับ
เพราะว่าตั้งแต่เกิดเรื่องเกิดคดีเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์ที่นายมาวินเสียชีวิตคือห้าสิงหาคม
ตั้งแต่เกิดเรื่องเกิดคดีมาจนถึงตอนนี้ทนายยังไม่ได้ยื่นขอประกันตัวเลยนะคะ
เพราะว่าทางพนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัวเอาไว้
แต่ครั้งนี้ที่ต้องยื่นประกันตัวก็เพราะว่าอยากให้ออกมาพิสูจน์ข้อเท็จจริง
มันจะสะดวกกว่าที่จะอยู่ในเรือนจำ
เพราะว่าถ้าทนายความจะไปคุยไปสอบถามไปให้ดูเอกสารอะไรแบบนี้
มันจะสะดวกกว่าก็เดี๋ยวจะลองยื่นขอประกันตัวดูนะคะ
ก็ไม่แน่ใจว่าสารท่านจะอนุญาตให้ประกันตัวหรือไม่อย่างไร
ทนายบอกว่าก็ไปเยี่ยมอดีตภูมิกับโจ้ในเรือนจำหลายครั้งนะคะ ครับ
อดีตภูมิกับโจ้ยืนยันว่าสู้คดีค่ะสู้คดี
แล้วก็ยืนยันว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้มีเจตนา
เขาอ้างแบบนี้ว่าไม่ได้มีเจตนาที่ถึงขั้นทำให้นายมาวินเสียชีวิต
เพราะว่าก็ที่มันมีอยู่แล้วที่ทำไปเพื่ออะไรยังไงมันไม่ใช่เจตนาจักรฆ่า
ที่ทำไปเพื่ออะไรยังไงไม่ใช่เจตนาจะฆ่า นี่นะคะ ส่วนทางด้านของทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มค่ะ
ก็บอกว่าการที่อดีตภูมิกับโจ้จะได้ประกันตัวหรือเปล่าขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของศาลนะคะ
ถ้ามองในมุมทนายความก็มองว่ามันน่าจะยากเพราะว่าคดีนี้คดีอุกชะกันอยู่ในความสนใจของประชาชน
ถ้าได้ประกันตัวก็อาจจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานอีกทั้งก็จะต้องระมัดระวังตัวเป็นพิเศษด้วยนะคะ
ตัวทนายตั้มเองบอกถ้าเขาได้ประกันตัวออกมาผมเป็นคนปล่อยคลิป ผมก็ต้องระมัดระวังตัว
เพราะว่ามันคือหลักฐานสำคัญไอ้คลิปกล้องวงจรปิดมันคือหลักฐานสำคัญ
ทนายตั้มบอกว่าส่วนตัวนะอันนี้ความเห็นส่วนตัวจริงไม่ได้อยากให้เขาได้รับการประกันตัวเลยอะ
ถ้าถึงวันที่ยื่นประกันตัวจะยื่นคัดค้านหรือเปล่า
อันนี้ก็เดี๋ยวขึ้นอยู่กับทางครอบครัวของผู้เสียชีวิต
ว่าเขาจะไปยื่นคัดค้านการประกันตัวอดีตภูมิกับโจ้ไหม
ในฐานะที่เป็นคนเปิดคลิปนะครับ ก็ต้องระวังตัวมากเลยนะครับ
เพราะว่าก็ต้องมีความโกรธแค้นอยู่แล้วแหละนะครับ
เพราะว่าเหมือนกับทำลายอนาคตเขาอะนะครับ
แล้วก็ถ้าเกิดเรื่องนี้ไม่มีคลิปออกมา
โอกาสที่เขาจะหลุดรอดเนี่ยมันมีสูงมากนะครับ
ฉะนั้นไอ้ด้วยความที่เราเป็นคนเป็นคนเปิดคนแรกนะครับ
ถ้าเกิดภูมิกับโจ้ ได้รับการประกันตัว
นี้ก็คงจะลำบากหน่อยเวลาการใช้ชีวิตนะครับ

เนี่ยค่ะทนายตั้มยอมรับเองว่าก็ต้องระวัง

ทางครอบครัวของนายมาวินผู้เสียชีวิต

โดยเฉพาะคนสำคัญคือคนที่

เอาคลิปมาเปิดเผยเนี่ยค่ะคือเรายังไม่รู้ว่าเป็นใครนะ

ถ้าเกิดอดีตภูมิกับโจ้ได้รับการประกันตัว